ไปที่ร้อยเอ็ดครับตำรวจได้นำกำลังปิดล้อมผู้ชายคนนี้คลั่งยา
ทุบกำแพงบ้านนะครับแล้วก็ยังไปพังหลังคาบ้านเพื่อน
ตอนบุกเข้าชาร์จอะโอ้โหอย่างที่บอกไปนะครับ
ยิงสวนด้วย ไอ้ไอ้ปืนหน้าไม้ที่ยิงปลาน่ะ แหลม ใช่ ค่ะ

นี่คือช่วงที่ตำรวจสพพลทองร้อยเอ็ดโล่ก็ไป
อุปกรณ์ต่างเพียบนะฮะมาปิดล้อมไม่ออกมา
นะครับขู่ก็แล้วไม่ออกปลอบก็แล้วไม่ออก
เกลี้ยกล่อมก็แล้วก็ไม่ออกนะครับนายอุดมจักษา
อายุสี่สิบแปดปีคลั่งทุบทำลายข้าวของแล้วไปซ่อน
ตัวอยู่บ้านเลขที่หนึ่งสี่หกหมู่หกบ้านโนนเพชร
บนสระนกแก้วนะฮะเจ้าหน้าที่เกลี้ยกล่อมอยู่สามสิบ
นาทีที่ผมบอกไงทำทุกวิถีทางไม่เป็นผลนะแล้ว
ผู้ก่อเหตุว่าไงว่ะบอกว่า เฮ้ยตำรวจ ไม่มอบตัวหรอก
นะอยากจะจับเข้ามาจับตายเลยนี่ตะโกนแบบนี้ด้วยอ่า
เจ้าหน้าที่งัดดิงัดเข้าไปจะถูกผู้ก่อเหตุเอาปืน
หน้าไม้ยิงลูกดอกสวนออกมาหนึ่งนัดคุณผู้ชมฮะโอ้โห
กระสุนเกือบจะโดนเจ้าหน้าที่ถ้าโดนเข้าไปนะโดนตัวก็เจ็บ
สาหัสอะถ้าเข้าจุดสำคัญถ้าเข้าตาตาบอดเลยก็
ยายามยิงต่อสู้แต่ปืนไม่ออกฮะนะนะครับแต่ปืนต่อไป
ไม่ออกเจ้าหน้าที่จึงสกัดนะถูกขาผู้ก่อเหตุนี่ไง ที่ทะลุออกมาเนี่ย ดูสิ คือเป็นลูกดอกออกมานะแล้วมาปักถุงผ้าอยู่ตรงเนี้ย โอ้โหพอชาร์จตัวเสร็จนี่ส่งโรงพยาบาลโพนทองนะแล้วคุมตัวไปดำเนินคดี โอ้ยเหนื่อยแทนในบ้านนะในบ้านไปค้นบ้านนี่มีอะไรบ้างในบ้านเจอ ค่ะ
ปืนไทยประดิษฐ์ขนาดเก้ามิลลิเมตรแล้วก็ลูกกระสุนหนึ่ง
นัดครับส่วนอีกหนึ่งนัดเนี่ยติดอยู่ในลำกล้องปืนโอ้โห
ถ้าหลุดออกมาตายแล้วนะเอามีดพระเล่มหนึ่งแล้วก็ปืน
หน้าไม้ที่ยิงปลาลูกดอกเมื่อกี้นั่นแหละนะครับเป็นเหล็ก
ทั้งเส้นเลยนะ นายสุรพลอมรสินท่านผู้ช่วยผู้ ดูสิ
ใหญ่บ้านครับก็บ้านอยู่ติดกับผู้ก่อเหตุบอกว่าโอ้อุดม
เนี่ยมันยุ่งยาเสพติดมานานแล้วนะอุดมเนี่ยเคยก่อ
เหตุแบบนี้หลายครั้งแต่ครั้งนี้รุนแรงที่สุดแล้วไอ้วัน
เกิดเหตุก็คือเช้าเมื่อวานนี้คุณผู้ชมคลั่งหนักเลย
ทุบกำแพงคว่างปลาสิ่งของท่อนไม้ก้อนหินใส่หลังคาบ้าน
ตัวเองเสียหายไม่พอคู่ด้วยใครแจ้งตำรวจจะฆ่าเสีย
ให้ตายนั่นนะรีบแจ้งตำรวจนะครับมาคุมตัวอุดม
เอาไว้นะครับแล้วก็เรียกร้องกันบอกว่าเอาตัว
มันไม่ใช่ไม่ใช่แค่เสียหายแค่นี้ดูสิครับ
ทุบซะหลังคาบ้านเขาโหวไปหมดนะครับ